ทางด้านคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลมองแบบนี้นะคะ
คือให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนที่จะประชุม
มีบรรยัติไว้ในรัฐธรรมนูล
เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูล
ดังนั้นจะเอาข้อบังคับการประชุมรัฐสภาข้อ สี่สิบเอ็ด ซึ่งมันเป็นกฎหมายย่อยกฎหมายเล็กอะที่มันเล็กกว่ารัฐธรรมนูญเยอะมากเลย
มามาพิจารณาตรงนี้ไม่ได้ฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ค่ะ มันไม่น่าจะตีความว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นญัตติทั่วไปตามข้อบังคับที่ สิบเอ็ด ได้นะครับ
หากไปตีความแบบนั้นเนี่ยอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเสียด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นการแยกออกมาตามรัฐธรรมนูญชัดเจนนะครับ
มีกระบวนการมีหลักเกณฑ์ในการเลือกชัดเจนนะครับ
ซึ่งก็ คล้ายๆกับ การเลือกองค์กรอิสระ ของสวใช่ไหมครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยมีบ้างบางครั้งที่มีการเสนอชื่อซ้ำนะครับ
แต่นักข่าวก็ถามเพิ่มนะคะว่าถ้าสมมุติ ครับ
สมมุติว่าโอ้โหในการประชุมพรุ่งนี้มันกลายเป็นว่า
ในที่ประชุมเห็นแล้วว่ามันเป็นยติซ้ำ
ขัดต่อข้อบังคับการประชุมข้อสี่สิบ

คุณชัยธวัฒน์บอกว่ายังไม่ได้หารือประเด็นนี้กับทางแปดพรรคร่วมรัฐบาลเอาไว้เลยอะ

แต่ ถ้ามติที่พักเก้าไกลได้รับเพิ่มมากขึ้น
อย่างมีนัยยะสำคัญก็คือในเรื่องของการสมมติมติมันผ่านเรียบร้อยแล้วก็ได้โหวตเลือกนายก
แล้วเสียงมันมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
เหมือนที่คุณพิธาพูดเอาไว้
ก็ต้องเดินหน้าต่อครั้งที่สาม
ก้าวไกลจะเดินหน้าต่อครั้งที่สามนะคะ
อันนี้กรณีถ้าได้โหวตนะ ถ้าได้โหวตค่ะ
ก็จะเดินหน้าก็ให้จัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
จากพรรคพลังประชารัฐมาเป็นนายกรัฐมนตรี
แข่งกับคุณพิธาเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม กระแสนี้มันมาครับ
เพราะสมาชิกวุฒิสภาเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพขนาดนั้น พรรคร่วม หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงทางอีกฝั่งหนึ่งอะ
เขาก็ไม่ได้มีเอกภาพมากขนาดนั้น ก็ไม่น่ากังวลอะไร
ส่วนประเด็นที่มีกระแสข่าวในลักษณะที่ว่าก้าวไกลไปทาบทามประชาธิปัตย์
ทาบทามชาติไทยพัฒนาอะไรแบบนี้ค่ะคุณชัยธวัฒน์
ตกลงแล้วคุยกันแล้วหรือยังเป็นยังไงได้คำตอบยังไงคุณชัยธวัฒน์บอกว่า
คือเอาจริงนะยอมรับโทรหาคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
รักษาการเลขาธิการพักประชาธิปัตย์จริง
แต่ไม่รับสายเลยเจ้าตัวไม่รับสายเลย
เจตนาที่โทรก็คือขอเช็คท่าทีเฉย
ไม่ได้จะทาบทามให้มาร่วมรัฐบาลแต่อย่างใดนะคะ
บอกเป็นการเช็คว่าจะมีการโหวตให้กับพักเสียงข้างน้อยไหม
ใช่ค่ะเช็คเสียงอย่างเสียงดูค่ะ